เดี๋ยวจะพาไปคุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดเพชรบุรี

ที่นี่ของกินเขาอร่อยมากร้านอาหารก็สุด
ยอดชื่อด้วยที่จะพาไปนะไปหาความสุขจากการกิน
ไปหาความสุขนะแล้วความสุขจะคืนกลับมาไหม
มีความสุขคืนกลับมา แล้วก็ได้ความอร่อยจากอาหารที่นี่ด้วย
ไปเลย ติดตามกันในช่วงของตลอดกิน สนับสนุนโดยใหม่ อีซูซุ ดีแม็ค ไฮแลนเดอร์ รุ่นพิเศษ
คุณผู้ชมครับในช่วงของตลอดกินวันนี้เราเดินทางมาถึงที่จังหวัดเพชรบุรีนะ
มาเพชรบุรีในวันนี้มาพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ
ข้างในเขามีอะไรกันบ้างอยากรู้แล้วใช่ไหม
ติดตามเลยครับในช่วงของตลอดกินวันนี้ครับ
คุณผู้ชมเนี่ยครับคือความสนุกสนานของที่นี่นะครับ
เป็นความเพิดเพลินเจริญใจจริง
แล้วก็มาวันนี้คุณผู้ชมครับแน่นอนเราไม่ได้มาแค่ชมบรรยากาศอย่างเดียวนะ

ของกินเพียบ

อยากให้พี่สมศุกร์เล่าถึงที่มาที่ไปหน่อยครับ
ได้ครับก่อนอื่นเลยครับชื่อร้านพันสุกเนี่ย

ครับ แล้วก็ภรรยาผมชื่อชะปาพันธ์
ก็เลยมารวมกันว่าพันสุขที่นี่มีอะไรบ้างหนึ่ง

ปิ้งย่างแล้วก็มีชาบู
ทุกอย่างที่วางตรงนี้มันรวมอยู่ในบุฟเฟ่หมดแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมว่ารสชาติเป็นอย่างไร

กันเลยเดี๋ยวมากินกันครับ
อย่างแรกที่เราจะทานก็คือเป็นชาบูเลยดีกว่า

ใครที่รักที่จะทานเนื้อควรจะมาที่นี่นะ

ครับ ลงไป

ครับ
หอมมาก อืม

พอมาลวกกับตัวน้ำซุปหมาล่า

หอมของตัวพริกหมาล่าเป็นอย่างมากเลย
แล้วพวกเนื้อใบพายเขานุ่มเหนียว

เพราะฉะนั้นนี่ยังมีนี่ยากินิกุ

ซีฟู้ดที่นี่มันสดอร่อยอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นพอทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นสูตรของทาง

ต่อกันเลยนี่มีซาซิมิด้วย

โอ้

อืม

วาซาบิเนี่ยมันเป็นวาซาบิสด
ครับ เพราะฉะนั้นทานแล้วเนี่ยมันจะได้
ไม่ว่าจะเป็นของทอด ทอดให้ร้อนเลย
แล้วก็มีติ่มซำครับ

เค้กต่างๆอีกฮะให้เลือก

สังเกตจะมีป้ายใหญ่ๆเขียนว่าพันสุข
ลองโทรมาสอบถามเส้นทางกันก่อนได้

โทรมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับที่นี่
เพราะว่าผมแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นผ่านปุ๊บแวะหน่อย
เพื่อที่จะมาเที่ยวชมที่นี่ถ่ายลงถ่ายรูป

ชากาแฟที่นี่มีไว้บริการด้วย
ของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้าน

ช่วงนี้ต้องขอบคุณพี่สมสุขมากๆนะครับ

คุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าตลอดกินจะพาคุณผู้ชม

เมื่อกี้มีแต่สุกอย่างเดียวตอนนี้ครบแล้ว
คนนี้พันคนนี้สุกครับ
พบเลยร้านนี้พันสุกครับ
โอ้โหคุณชนะคะถามคำเดียว

กินเกลี้ยงเสร็จแล้วเจ้าของร้านก็บอกว่า
พอเธอคุณชนะเดี๋ยวร้านเจ๊งหมด
ก็อย่างว่าแหละแหมมันเป็นบุฟเฟ่กินอร่อยดี

ที่สำคัญผมอยากจะฝากเอาไว้ร้านพันสุกเนี่ยนะ

หรือว่าจะไปเลยไปถึงหัวหิน
ไปไปประจวบก็ได้ทางผ่านใช่ไหม
ขากลับกลับกรุงเทพแวะพันศุกร์

หม้อแกงต้องซื้อแล้วเขามีมากมายหลายไส้